ผมได้เงินมาหนึ่งหมื่นบาทผมจะไปใช้กับร้านค้าหรือว่าซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยต้องผ่านคือตัวแอปพลิเคชันเป๋าตัง
เพราะว่าในเบื้องต้นเลยเนี่ยเราก็คิดว่าเราควรจะต้องทำแอปพลิเคชันใหม่ในระยะยาวนะครับ
แต่ดูในเรื่องของ ระยะเวลาในการพัฒนาดูในเรื่องของ ความจำเป็นแล้วนะครับ
เมื่อแอปพลิเคชันเช่นเป๋าตังเนี่ย สามารถรองรับกลไกการแลกเปลี่ยนได้
เราก็ใช้ได้เราไม่ได้มีอีโก้เราไม่ได้มีอะไร
ก็เคยพูดในการให้ข่าวไปนานแล้วว่าเราไม่ได้มีปัญหากับแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์ของรัฐนะครับ
เพื่อที่จะกระจายให้มันมีความปลอดภัยที่สุด
แล้วเราก็จะสามารถยืนยันได้ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะ อยู่ในความ สีเขียวคือปลอดภัย

เกี่ยวเลย แต่เป๋าตังเนี่ยแน่นอนเป็นแอปที่ที่คุณเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไม่เคยมีความรู้สึกนั้นเลยครับ
เป๋าตังค์ถ้าใครเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะมี
สลากออนไลน์มีทองออนไลน์มีซื้อหุ้นมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ซึ่งเราก็จะไปเพิ่มเอามาอีกตัวหนึ่ง

ถ้าผมเป็นเป็นคนที่ได้สิทธิ์ที่จะใช้ผมต้องเข้าไปลงทะเบียนไปรับตรงนี้

แล้วร้านค้าก็ต้องลงทะเบียนที่จะเข้าร่วมโครงการ
สิ่งที่เราได้ได้ได้ผ่านที่ประชุมมาเนี่ยก็คือเรื่องของกลไกด้วย

อันนี้มันเป็นไปตามกฎระเบียบของทางธนาคารประเทศไทย
ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตรา

โชคดีที่ตัวแอปเก่าก็คือตัวเป๋าตังค์เนี่ย
นะครับแน่นอนคนที่เข้าใหม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง สิบหก ปี
รวมถึงคนที่ไม่เคยเข้าสู่ระบบเลยเนี่ย
ก็จะมีอีกราวสิบล้านคน
ที่จะต้องมาทำการยืนยันตัวตน
นะครับก็ดำเนินการซะภายในช่วงก่อนหน้าที่เราจะเริ่มโครงการ
เราจะเปิดช่วงเวลาให้ดำเนินการ อ๋อ
นี่น้องถามมาบอกผมเป๋าตังเขาบอกสิบแปดขึ้นไปก็ถึง

คนเก่าก็จะมีพอเข้าไปก็จะมีปุ่มให้กด
ว่ายืนยันการรับสิทธิ์
คนใหม่ก็ตามก็เมื่อยืนยันตัวตนแล้วเสร็จ
ก็จะเจอปุ่มเดียวกันว่ายืนยันการรับสิทธิ์

มันจะมี กลไกครับ มันจะมีกลไกรองรับใช้เป๋าตังค์ไม่ได้
นั่นก็คือต้องไปผ่านกระบวนการยืนยันตัวตน
ธนาคารของรัฐก็น่าจะเป็นธนาคารกรุงไทย
แล้วเวลาไปใช้ฮะ มันจะมีกลไกอื่นๆอย่างเช่น
เราเคยคุยกันนะครับในในในขณะนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาระบบ
ก็ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับอย่างแย่ที่สุด
มันก็จะสามารถทำการแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
อย่างดีเนี่ยเรากำลังคิดอยู่แล้วก็น่าจะมีโอกาสในการดำเนินการได้

เดี๋ยวจะมีระบบรองรับจนได้นั่นแหละสำหรับผู้ที่ได้
ครับ อันนี้อยู่ที่ผู้พัฒนาระบบซึ่งก็คือธนาคารกรุงไทย ครับ
ใช้ได้ระดับอำเภอแล้วไม่ต้องแค่ภายในสี่กิโลเมตร
อันนี้เป็นสิ่งซึ่งเรารับฟังข้อคิดเห็นมาอย่างหนักนะครับ มีมี

แต่อำเภอตาม ที่อยู่บัตรประชาชนใช่ไหมฮะ เรา เราเนี่ยต้อ
ต้องเข้าใจจุดประสงค์ของของกลไกในเรื่องของการกำหนดกรอบก่อน
กำหนดกรอบระยะทางเนี่ยหลักคิดง่ายๆก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในระดับชุมชน
เราไม่ต้องการให้เกิดการกระจุกตัวของการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในอำเภอเมือง
หรือจังหวัดใหญ่หรือกรุงเทพมหานคร นะครับ
เราต้องการให้มันกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
ซึ่งกลไกในการกำหนดระยะกรอบระยะทางเนี่ยก็เคยกำหนดไว้ที่ สี่ กิโล
แต่ได้รับฟังมาตั้งแต่ช่วงของการเลือกตั้งและอันนี้เล่ากันตรงๆนะครับ
หลายที่มันไม่มีจริงๆนะครับหลายพื้นที่เนี่ยพอมองสี่กิโลเนี่ย
มันมีแต่ป่าแต่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีร้านค้าเพียงพอรองรับ
ซึ่งจากการพิจารณาในชั้นอนุกรรมการเองเนี่ยนะครับ ปัจจัยสำคัญมันมีสองส่วน
หนึ่งคือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน แ ต่สองคือต้องมีร้านค้าเพียงพอที่จะรองรับ ครับ
ในเรื่องของการซื้อขายอะไรในทุกประเภทเพื่อให้มันเปิดกว้าง นะครับ ครับ
ซึ่งจากการพิจารณาแล้วเนี่ยถ้าจังหวัดมันก็จะไปเทที่อำเภอเมือง
ร้านค้าครบแน่นอนถูกไหมครับ แต่ถ้าระดับอำเภอเนี่ยร้านค้า ครบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ต้องใช้คำว่าเกือบร้อยนะครับมีบางอำเภอเล็กๆก็มีปัญหานะครับ ครับ
แต่มันไม่กระจุกตัวเราจึงตัดสินใจว่า ระยะทางที่เหมาะสมที่สุดคือ
ระดับอำเภอ ก็คือบัตรประชาชนของคุณภาคภูมิต้องตรงกับอำเภอที่คุณภาคภูมิใช้
เพราะถ้าเราขยายเป็นจังหวัดเนี่ยแต่คนทั้งจังหวัดเดี๋ยวก็พุ่งไปที่ตัวอำเภอเมือง

เพราะว่าแน่นอนร้านเยอะกว่า ใช่ครับ

ระยะเวลาในการใช้จ่ายเนี่ยเรากำหนดเป็นหกบวก สองจุดห้า

เดือนคือการใช้จ่ายในมือแรกนะครับ
หลังจากที่คุณภาคภูมิกดยืนยันการรับสิทธิ์แล้ว
ไอ้เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้จะมีอายุหกเดือนนะครับถ้าคุณภาคภูมิเป็นมือแรกแล้วไม่ใช้
ถึงแม้ว่าจะกดยืนยันสิทธิ์แล้วก็ตามสุดท้าย มันก็จะกลับคืนไปที่รัฐ
หมายความว่าไม่มีการใช้เงินหนึ่งหมื่นนี้

จะสามารถหมุนเวียนต่อไปได้หลังจากวันครบ หก เดือนอีก สอง ปีครึ่ง
หมายความว่าถ้าผมใช้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันมีอายุ สามปี ครับ

สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ไปเรื่อยๆ
เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจไปหลายๆรอบ
มันก็จะเกิดการกระตุ้น
ถ้ากลมกลมก็ถ้าพฤษภาหกเจ็ดเริ่มแจกได้ก็จะไปถึงเจ็ดศูนย์
ใช่ครับหกเดือนบวกสองปีครึ่ง
ปี ผมผมต้องใช้หมดในครั้งเดียวไหมฮะหนึ่งหมื่น บาทภายในหกเดือน ใช่ครับ ไม่ จำเป็นครับไม่จำเป็น
กลไกในการใช้เนี่ยหนึ่งก็คือสามารถที่จะทยอยใช้ก็ได้

มันแลกเปลี่ยนแล้วก็ จ่ายได้พอดีจำนวนเงินนะครับ สอง แต่แต่ว่ามือแรกเนี่ยมือแรกนี่ต้องต้องหมดภายในหกเดือนไหม ต้องหมดผมเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทของผมเนี่ยพอผมกดยืนยันรับสิทธิ์ภายในหกเดือนแล้วเนี่ยผมก็ต้องใช้ภายใน ภายในหกเดือนนั้นเลยฮะหรือว่า หรือว่าภายในหกเดือนตั้งแต่วันแรกที่กดยืนยันสิทธิ์ ถูกต้องครับต้องหมดในหกเดือน ใช่ครับ
ภายในวันแรกหกเดือนจากวันแรกที่โครงการเริ่ม
ถ้าคุณ ถ้า คุณภาคภูมิ ไปกด สมมุติ สมมุติเริ่มหนึ่ง พฤษภาคม
ถ้าคุณภาคภูมิไปกดยืนยันสิทธิ์ในวันสุดท้ายของโครงการหลังหกเดือนก็เหลือวันเดียว
เพราะฉะนั้นเขาเริ่มหนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดปุ๊บคุณต้องรีบกดยืนยันสิทธิ์
เพราะมันจะไปอยู่แค่ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ตุลาหกเจ็ด แต่มือ ใช่ครับ ครับ
แต่มือที่สองที่เราไปซื้อของ เขาจะได้อีกสองปีครึ่ง ถูกต้องครับ
เข้าไปร้านค้าแล้วใช่ไหมร้านค้านี้จะไปต่อร้านค้านู้นร้านค้านู้นแล้วไปขึ้น มือแรกต้องใช้สิทธิ์ภายในหกเดือน หนึ่งหมื่นบาททั้งหมดนะครับ ครับ
มืออื่นๆเงินนี้จะอยู่ในระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลสามปี
แต่ว่าในกรณีที่ร้านค้าที่อยู่ในระบบฐานภาษี มีความประสงค์ที่จะขึ้นเงินครับ
สามารถทำได้ทุกเมื่อหลังจากที่ท่านรับเงินมาจาก ผู้ซื้อแรกแล้วนะครับ
ถ้าท่านอยู่ในฐานภาษีเนี่ย ท่านสามารถที่จะดำเนินการไปขึ้นเงินกับทางธนาคารของรัฐได้ตลอดเวลา
ไม่ต้องภายในสามปี เกินสามปีก็ไปขึ้นได้ ไม่เกี่ยว
หรือมันจบภายในสามปีที่ที่คุณจุลพันธ์บอก
คงต้องปิดในสามปีครับ ครับเราเราเชื่อว่ามันน่าจะจบภายในสามปี ปิดโครงการ
แต่แน่นอนว่า กลไกที่จะประกอบตามเข้ามา คือกลไกในการจูงใจให้เราเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจมากขึ้น
จะมีแรงจูงใจจะมีกลไกประกอบเข้ามาเพื่อให้เงิน หนึ่งหมื่น ในกระเป๋าดิจิทัลเนี่ยมันมีความ น่าใช้นะครับ
จะจูงใจนะ ครับก็จะสร้างการหมุนเวียนของมัน ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ